ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเกาะติดอย่างเหนียวแน่นหนึบเลย
ว่าพื้นที่วัดพระธรรมกายเกิดอะไรขึ้น
แม้กระทั่งคุณชูวิทย์เองพูดคุยกันในถามตรงๆก็บอกเหมือนกันว่า
ถ้าเป็นไปได้ตัวเขาเองอยากจะไปยืนหน้าวัดเลย

บุกไปในพื้นที่ดังกล่าวพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ
เพราะวันนี้ได้มีการบุกเข้าไปในพื้นที่บริเวณถนนเรียบคลองแอน
ซึ่งอยู่ในใกล้กันกับริมรั้ววัดพระธรรมกายนะครับ
ซึ่งตลอดแนวมีความยาวประมาณสักเกือบเกือบสี่กิโลเมตร

ดังนั้นในวันนี้ตำรวจบอกว่าต้องการจะขอให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งปลูกบนพื้นที่สาธารณะ
วันนี้ครับหน้าจอของผมณขณะนี้นะครับ
ที่จะจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปฏิบัติการในวันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงตีสาม

ตำรวจภาคหนึ่งนะครับได้มีการเรียกระดมกำลังตำรวจปราบจราจน
และควบคุมฝูงชนจากกองบังคับการตำรวจภูธรภาค ห้า

มาระดมพลที่พื้นที่ด้านหน้าผมนี้นะครับ
นั่นคือวัดพระธรรมกาย
หลังจากนั้นถัดมาอีกประมาณสักชั่วโมงครึ่งครับ
และเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด
ก็มารวมตัวกันแล้วแบ่งกำลังกระจายกันไป
ในพื้นที่ไล่กันมาเลยครับตั้งแต่ประตูหนึ่งนะครับ
ประตูสี่ประตูห้า หก เจ็ดไล่เรียงกันไปแบบนี้
คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันครับว่าแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นั่นคือบริเวณประตูห้านะครับ
เหตุการณ์นั้นตึงเครียดมากยิ่งขึ้นในช่วงประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
ตำรวจนำหนังสือให้วัดพระธรรมกายรื้อสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำพื้นที่สาธารณะ
โดยนำมาให้ยังบริเวณประตูห้า
ปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายซึ่งต้องการให้รื้อถอนมีอะไรบ้าง
หลักๆก็คือเต็นท์ครับตั้งไว้บริเวณใกล้เคียงกันกับด้านหน้าของประตูห้า
และการก่อสร้างสะพานคอนกรีต ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร
ทนายความประจำวันของวัดออกมาเจรจาครับ
บอกว่ายังมีคณะศิษยานุศิษย์นะครับนั่งสวดมนต์อยู่ภายในวัด
ขอเวลาก่อนขอเวลาอีกหน่อยก่อนจะรื้อถอน
จากนั้นเวลาผ่านไปครับจนกระทั่งประมาณเที่ยงครึ่ง
ตำรวจตัดสินใจเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและประตูเหล็กที่ประตู ห้า
โดยใช้ครีมตัดเหล็ก ตัดรั้ว และก็สแลนผ้าใบออกจากการกีดขวาง
นะครับ ทำไปได้ไม่กี่ชั่วโมงครับ
สุดท้ายบ่ายสองโมงตำรวจตัดสินใจถอนกำลังกลับ
ที่ตั้งเพื่อประชุมวางแผนปฏิบัติการใหม่อีกครั้ง
ซึ่งในวันนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างจะตึง

ประตูห้าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับพื้นที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้
เป็นที่ตั้งของทั้งกุฏิดาวดึงส์มหาวิหารคุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยูงนะครับ
รวมทั้งอาคารที่พักสงฆ์ซึ่งทุกสถานที่ด้านหน้าตรงนี้ครับ
เอื้อต่อการใช้เป็นสถานที่รักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
และเจ้าหน้าที่นั้นคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ครับ
ที่พื้นที่บริเวณนี้อาจจะถูกใช้เป็นสถานที่เพื่อหลบหนี
หรือซ่อนตัวอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
แล้วก็จะมีกองกำลังฝูงชนต่างนะครับ
คอยกั้นเอาไว้สิ่งปลูกสร้างด้วยเป็นอีกหนึ่งกำแพง
เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวได้

พาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลนี้ชัดๆกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไร่นี่คืออาณาจักรวัดพระธรรมกาย
ซึ่งให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าความยิ่งใหญ่ของวัดพระธรรมกายแห่งนี้
ถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วตัวเลขนี้นะครับเท่ากับสถานที่แห่งใดบ้าง
กว้างขวางขนาดไหนใหญ่โตโอลานขนาดไหน
เปรียบเทียบกันกับอาคารผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
ทั้งขาเข้าประเทศและขาออกประเทศนะครับเป็นอาคารเดี่ยว
หลักๆเนี่ยอาคารเดี่ยวหนึ่งหลังจะมีประมาณสัก สามร้อยห้าสิบสอง ไร่
นั่นเท่ากับว่าจะต้องมีการก่อสร้างพื้นที่อาคาร
สำหรับผู้โดยสารของสนามบินสุวรรณภูมิ
รวมกันแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ด อาคารด้วยกัน
จึงจะเทียบเท่ากับอาณาจักรวัดพระธรรมกาย
ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไร่นั่นเองครับ
และเป็นการสรุปปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในวันนี้

เราจะรายงานให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันต่อไปนะครับ